เพราะว่าเขาจะตัดต้นว่าแล้วนะคะ

ในพื้นที่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เพราะว่ามีคนไปผูกคอตายสามศพแล้ว
แล้วก็ผูกคอตายที่กิ่งไม้กิ่งเดียวกันเลย

มาชวนให้ไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนี้

อยากจะให้ตัดต้นไม้ต้นนี้จริงเลย

พื้นที่ก็คือที่กรมชลประธาน
เห็นเขาว่ากันว่าเดี๋ยวสิบเก้าพฤษภาคม

ต้นว่าต้นนี้อยู่ในพื้นที่ตรงกันข้าม

อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผูกคอตายมาแล้วสามศพนะคะ

ล่าสุดที่ผูกคอตายก็คือต้นเดือนเมษายน

แล้วมีคนฝันว่ามีวิญญาณผู้หญิง

คนงานกัมพูชาเอาเรื่องนี้ไปให้

ผู้หญิงสังเวยที่ต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้

นายปฏิพาณบุญยี่
อาสาแต่งหน้าศพและสับปะเหลอค่ะ

เดี๋ยวจะตัดต้นว่าอาถรรพ์นี้แล้ว

กรมชนรับประธานชนบุรีเจ้าของที่

ขั้นตอนจะมีพิธีแบบนี้นะคะ

ไม่แน่ใจว่าวิญญาณที่

ยินยอมให้ตัดต้นไม้หรือเปล่า
ต้องทำพิธีกันแบบจริงจัง

มีบุหรี่หนึ่งซองมีดอกกล้วยไม้หนึ่งกรัม

น้ำเปล่าอีกขวดนึง ทูบเทียน ครับ

พิธีนี่ค่ะแล้วก็ท่องบทสวดเป็นบทสวดที่บอกใครไม่ได้เขาบอกบทลับ
แต่นี่เป็นภาพตอนพิธีเก่านะฮะ

ก็เพื่อความสบายใจของญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตใต้ต้นว่าเพื่อความสบายใจของชาว
ชาวบ้านเขาเริ่มกลัวเริ่มมีการผวาขึ้นมา ก็ก็คือตัดปัญหาไป ก็คือทางกรมชลประทานเขาคุยผมว่าเขาจะโค่นต้นไม้นี้ทิ้งแต่ขอความช่วยเหลือจากผมให้ผมเข้าไปทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นบริเวณนั้นแต่ผมจะเป็นผู้ใช้มีดเนี่ยสับก่อนสับเปิดงานก่อนใช่ครับผมน้ำเปล่าเนี่ยผมจะ
เอามาทำน้ำมนต์ครับผมซึ่งเป็นพิธีการทำน้ำมนต์คล้ายๆกับการทำพิธีเปิดโลงศพให้กับผู้วายชน ใช่ผมก็เลยเอาตรงเนี้ยเพราะว่าผมเคยถามกับอาจารย์ที่ครอบครูให้ผมอะบอกว่าท่านก็บอกว่า น้ำมนต์เนี่ย นำมาใช้ น้ำมนต์บทนี้ให้นำมาใช้ได้เฉพาะในกรณีที่จะเออขับไล่วิญญาณ ใช่เหมือนว่าเราไม่อยากให้เขาอยู่ตรงนั้นให้ไปอยู่ตรงอื่นอะ
ก็ต้องใช้น้ำมนต์ตามที่ผมเล่าเรียนมา หลังจากที่ผมทำพิธีให้น้องคนล่าสุดไปเมื่อเมื่อวานตอนเช้า ได้รับการติดต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณมาก ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ เขาเป็นคืนแรกที่เขาได้นอนหลับสบาย อืม ก็ดีฮะจะได้สบายใจก่อนก่อนที่ จะทำจะตัดก็ทำพิธีอะไรซะก่อนให้สบายใจ ค่ะ อืมคุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปคุยกับชาวบ้าน

ว่าคนในหอเจอกันเยอะแต่ไม่อยากจะเล่าเพราะกลัว ก็เขาบอกว่าเหมือนกับนอนอยู่ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะประตูห้องพอออกไปอ้าวไม่มีใคร คนที่ได้ยินแบบนี้เยอะมาก ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่าวิญญาณต้นว่าแน่เลยอาจจะมาแกล้งมาส่งสัญญาณให้รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าโอืม ดยเฉพาะวันพระจะเฮี้ยนมากน่ากลัวมากหอพักตรงเนี้ยถ้ามองไปเนี่ย
จากชั้นสามชั้นสี่จะเห็นต้นว่าชัดเลยแล้วต้นว่าจะอยู่ไกลมีอยู่ต้นเดียวกลางพื้นที่โล่ง เขาบอกมันน่ากลัว แล้วก็พอมืดพอดึก ไม่กล้ามองเลยด้วยซ้ำเพราะกลัวคนแถวนี้กลัวชาวบ้านเขาบอกนะคะ ครับ
ก็เลยพอรู้ข่าวว่าจะตัดต้นว่าแล้วหลายๆคนก็แอบดีใจสบายใจจะได้ไม่ต้องหวาดระแวง
น่าจะโค้นทิ้งอะนะ เขาก็กลัวเหมือนกันกลัวมันกลัวไม่ใช่กลัวอะไรหรอก
กลัวมันเป็นญาติพี่น้องตัวเองไปซะงั้น คือไม่ใช่แค่เคสนี้
แต่ก็มีหลายคนไอ้ที่บอกอะไรนะวันพระ อืมแต่ก็ได้ยินมา
ก็ได้ยินมา ก็คือข้างในอะเขาเขาไม่ให้ปล่อยข่าวอยู่แล้ว
เขากลัวเขาจะเสีย ลูกค้าเขา เขาไม่ให้ปล่อยข่าว
ถ้าคนมันไม่เกิดกับตัวนะมันไม่เกิดกับตัวมันก็น่ากลัวเหมือนว่าแหละ อืม
ไม่ใช่ครั้งแรกมันไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วก็ลักษณะตายก็เหมือนกัน หญิงเดียวกัน
ลักษณะตายก็หันหน้าเข้าต้นไม้เหมือนกัน หันหันหลังออกถนนเหมือนกัน
อืมคนในพื้นที่บอกว่าต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้
ถ้ามองมุมไกลๆตอนกลางคืนน่ากลัวจริงๆทีมข่าวของเราก็เลยรอจนมืดนะคะ
ครับเก็บภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเป็นยังไงนี่ค่ะ
ก็ยังพอมีเสียงรถวิ่งผ่านบ้างนะไม่ได้เงียบซะจนน่ากลัวมากนัก
คุณศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราบอกนะ ถ้ามองจากมุมสูง
จากหอพักชั้นสี่ คือมันมืดมากจนแทบไม่เห็นต้นว่าด้วยซ้ำ
นี่ค่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์ ก็ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เพิ่ม ครับ
ว่ารู้ข่าวเรื่องคนผูกคอตายรู้ข่าวเรื่องตัดต้นว่าทิ้งหรือยัง
นี่ค่ะคนพื้นที่บางส่วนเขาบอกว่าเอาจริงเขาก็ไม่ได้อยากให้ตัดต้นว่าทิ้งนะ
ถึงแม้เขาจะรู้ว่ามีคนไปผูกคอตายใต้ต้นว่าเสียชีวิตไปสามศพแล้วก็ตาม
คือต้นไม้กว่าจะโตมาได้ขนาดนี้ใช้เวลานานมากนะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มานานอืมเขาเห็นตั้งแต่ต้นว่าต้นนี้ต้นเล็กเล็กครับ
กว่าจะโตมาแบบนี้คือใช้เวลา คือถ้าจะไปตัดต้นว่าเพื่อแก้ปัญหา
ไม่ให้คนมาผูกคอตายเขาบอกว่ามันไม่เกิดประโยชน์หรอก
ถ้าคนจะฆ่าตัวตายต้นไม้ต้นอื่นก็มีเยอะแยะครับ
มันไม่ใช่ว่าเป็นความผิดของต้นไม้ที่จะไปตัดต้นไม้ไง อืม
เราคนในพื้นที่เราไม่อยากให้ตัดหรอก ใช่เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันอยู่มานาน แต่พวกมุมมุมพวกนี้เขาก็ว่าเดี๋ยวเขาก็ไม่อยากให้มีเนาะอะไรเงี้ย แล้วแต่ ไม่รู้เราก็ไม่รู้ของเขาอะเนาะ แล้วเรื่องผีทรงผีสางอะไรเงี้ย แต่เราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เราไม่ได้เจอเราไม่เห็นอะไร เราไม่ เราก็ไม่รู้ได้เราไม่เจอแล้วเราไม่ใช่ไม่ใช่อยากจะเจอหรืออะไรนะคนเราไม่ได้มาลบหลู่
คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นเยอะบ้างก็บอกว่าการตัดต้นว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง อ่าเดี๋ยว
หยุดภาพตรงนี้ไว้ที่ชาวบ้านเขาบอกไงสมมุติถ้าตัดต้นนี้

ถ้าคนจะผูกคอตายแล้วเดินเข้ามาจากตรงนี้เดินเข้ามาในป่าที่เป็นพื้นที่โล่งกว้างที่ว่าเงียบสงัด
ตรงเนี้ยถ้าเขาตั้งใจจะผูกคอตายจริงเนี่ย
เขาจะผูกต้นอื่นได้ไหม อ่า อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดชวนให้คิดใช่ไหม
แต่ในแง่มุมของคนที่เขารู้สึกหวาดกลัวอาถรรพ์ว่าเออมันเป็นอยู่ต้นเดียวหรือเปล่า
อืมอ่าต้นเนี้ยต้นนี้มันอาถรรพ์จัดจริงจริงเนี่ยอยากให้ตัด
อันนี้ก็เป็นมุมที่เขาก็กลัวใช่ไหม ใช่ค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับ
กรมชลประธานจังหวัดชนบุรีมีมติออกมาแล้วนะคะว่า ครับ
ไม่อนุญาตให้ตัดต้นว่าต้นนี้นะคะ อ่า
เพราะว่านี่คือทรัพย์สินของทางราชการครับถ้าใครไปตัดเนี่ย
มีความผิดทางกฎหมายด้วยนะคะ อืม
เขาจะปล่อยให้ต้นว่าต้นนี้เติบโตต่อไปในพื้นที่ค่ะ
อ่าอืมแต่ก็อาจจะต้องลองหาทางอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ
ใช่ไหมอย่างเช่นติดตั้งไฟส่องสว่างให้มากขึ้น
ใช่หรือว่ากั้นพื้นที่อะไรไว้ได้ไหมอะไรแบบนี้
คุณปฏิพาณที่บอกว่าเตรียมจะทำพิธี

เนี่ยไม่รู้ว่าได้รับแจ้งกันหรือยังนะ